คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแปลกกันนิดนึงค่ะ
ร้านขายรถจักรยานยนต์มือสอง
เขาบอกว่าอยู่ดีมีรอยเท้าที่แปลกมาก

ยืนยันว่าไม่ใช่รอยเท้าของตัวเอง

ตอนแรกเข้าใจว่าอุ๊ยโจรขึ้นบ้านหรือเปล่า
แต่มันไม่ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนิดนึงนะคะ
วันนี้โคตรสุดยอด เปิดร้านเช้ามาตกใจคิดว่าโจรขึ้นร้าน ดูรอยเท้า เดินตลอดเลย ที่ไหนได้เป็นสิ่งที่เรา
ไม่เห็น พิสูจน์แล้วว่า ไม่ใช่รอยเท้า ใครแน่นอนเพราะ
ก่อนปิดร้านไม่มีนะครับ แต่ที่แปลกๆคือ รอยเท้าแหลม รอยเท้าเล็กมากอันนี้คือเท้าผม
ใหญ่ เท้าเล็กมากเนี่ย เห็นไหมครับ วันนี้โคตร สุดยอดเปิด ร้านเช้ามา นี่เขาบอกรอย เท้าเล็กมากแหลม ด้วย

เป็นทางยาวไปเลยยืนยันว่าไม่ใช่ของเจ้าของร้าน

นี่ค่ะ เราส่งติไปเลยค่ะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา

ไปเจอกับเจ้าของร้าน

คุณนายยมนาเขาก็บอกว่า

แต่จะเล่าให้ฟังว่าเปิดร้านมาหกปี

ช่วงเย็น ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกโมงเย็น
ตัวเขากับภรรยาก็เก็บรถ

พอเช้าอีกวันเปิดร้าน

ก็จากหน้าประตูไปจนถึงแบบ

รอยก็แบบไม่ได้เต็มเท้านะคะ

เปิดกล้องวงจรปิดดูไม่มีอะไร

หรือไอ้ไข่ที่บูชาเอาไว้หรือเปล่า เหรอ

เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของร้านนะคะ

รอยเท้า มีกี่ขนาดครับผม ใช่ครับ อ่าขนาด
น่าจะเป็นเด็กประมาณปหนึ่งพี่ประมาณนั้น

ผมไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องสิ่งนี้เลยผมไม่เคยฝันแค่กราบไหว้ปกติทั่วไป

เพราะว่าไม่มีใครที่จะเดินได้

แฟนผมลืมเปลี่ยนน้ำลืมเอาพวงมาลัยมาไหว้
ลืมเอาขนมมาไหว้วันนั้นวันเดียว

แต่วันนั้นคืองานที่ร้านเยอะ

ส่วนมากการเปลี่ยนเนี่ยแฟนผมจะเป็นคนเปลี่ยนหมดเลย

ยืนยันว่าไม่ได้สร้างคอนเทนต์
ไม่รู้จะสร้างคอนเทนต์ไปเพื่ออะไร

หรือตะไข่ที่เขาบูชาเอาไว้
ไปดูกล้องวงจรปิดในร้านนะคะ

แล้วก็เข็นรถมาเก็บในร้าน

มันมีรอยเท้ามันมีอะไรบ้างไหม

ใช่ ใช่ไหม หรือเอ๊ะทำไมรอยเท้ามีข้างเดียว

เขาก็ยืนยันว่าคือไอ้ไข่ที่บูชาอยู่

เราลองไปดูที่ยางรถจักรยานยนต์

เพราะเราสงสัยว่าสีมันคล้ายกับ

ค่ะ แล้วมันจะทำให้คล้ายกับ

ตรงยางรถจักรยานยนต์มันจะมีคราบดำติดนะ

มันอาจต้องใช้น้ำหนักลงไงใช่ไหม ยังไงล่ะทีนี้
เวลาเข็นมันอาจจะ

หมอปลามือปราบสัมภเวษี

ก็ทำให้เจอแค่ข้างเดียว
นะคือดูจากกล้องวงจรปิดแล้วอะ

แต่ถ้ามันเป็นผีเนี่ย
ผีมันลอย ผีมันไม่ได้เดิน

ไอ้ตรงจุดที่เจอรอยเท้าเนี่ย

แต่ก็แปลกไอ้จุดที่กล้องแพนถึงอะ
ดันไม่เจอรอยเท้าเคยสังเกตกันไหมครับ